ช่วงนี้ของเช้าสดใสไปทำบุญกันบ้าง

แต่ว่าเป็นการทำบุญด้วยไฟ
เพราะว่าอากาศหนาวแบบนี้ต้องทำบุญด้วยไฟ

เป็นประเพณีของจังหวัดนครศรีธรรมราช

เป็นที่ก่อกองไฟและทำขนมถวายพระด้วย

ภาพนี้ค่ะเป็นชาวบ้านตำบลท่าเรือ
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
รวมตัวกันค่ะบริเวณวัดหมนนะคะ
ในช่วงเช้ามืดแบบนี้แหละค่ะ
เพื่อที่จะร่วมสืบทอดประเพณี
ให้ทานไฟที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน

ด้วยการก่อกองไฟให้พระภิกษุสงฆ์นั้น
เกิดความอบอุ่นในช่วงเช้ามืดของคืน
ที่มีอากาศหนาวเย็นโดยใช้ลานวัดเป็นที่เกาะกองไฟนะคะ
จากนั้นก็จะทำขนมพื้นบ้านถวายพระค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขนมครกนะคะขนมเบื้อง
ข้าวเกลียบปากหม้อขนมโคขนมพิมพ์
ขนมจู่จุนนะคะขนมเหนียวกวนทอด
แต่ปัจจุบันนะคะมีขนมแล้วก็อาหารเพิ่มขึ้นมากมายนะคะ
ก็เป็นการเป็นอาหารที่เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะมาทานกับขนมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำชากาแฟหมี่ผัดข้าวต้ม

ชาวบ้านก็จะร่วมกันรับประทานอาหารอย่างสนุกสนานค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการถวายพระทำขนมร่วมกันอยู่นะคะ
จากนั้นค่ะก็จะรับประทานอาหารร่วมกัน
ก็ถือว่าเป็นประเพณีทั่วไปนะคะ
ที่ทำบุญเสร็จแล้วก็จะต้องรับประทานอาหารร่วมกัน
สำหรับประเพณีให้ทานไฟนะครับ
ส่วนใหญ่จะปฏิบัติในช่วงเดือนยี่
ซึ่งเป็นช่วงอากาศหนาวเย็นที่สุดนะครับ
โดยการให้ทานไฟเป็นการกล่าวถึงใน
ขุดทกนิกายชาดกเรื่องความตระหนี่ถี่เหนียว
ของโกริยะเศรษฐีที่เขาอยากจะกินขนมเบื้อง
โดยพระพุทธเจ้าได้โปรดให้พระโมคคลานะ
ไปแก้นิสัยของเศรษฐีผู้นี้
โดยแสดงธรรมเรื่องประโยชน์ของการให้
เชื่อไหมครับว่าโกริยเศรษฐีและภรรยาเกิดความเลื่อมใส
หลังจากนั้นก็ให้ทานมาโดยตลอดนะครับ

ยังเป็นโอกาสหนึ่งที่ชาวบ้านจะร่วมกัน
ทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกัน
อย่างที่บอกพระฉันเสร็จชาวบ้าน
หลังจากที่ถวายฉันเพลแล้วก็ทานอาหารร่วมกัน
ใช่ค่ะก็เป็นความสามัคคีนะคะ
ทั้งเรื่องของหลังจากถวายทานแล้วรับประทานอาหารร่วมกัน
ก็ทำขนมร่วมกันก่อนที่จะถวายพระด้วย
หลังจากนั้นรอทำวัดร่วมกันนี่ได้บุญด้วย